อันนี้แต่ว่าดีก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่ทำให้โศกเศร้า
เพราะงานศพโดยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าใช่ไหมแต่งานศพเนี้ย
สนุกสนานคึกคืนกันเลยค่ะ
ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าให้ฟังว่าประเพณีการแห่ศพแบบนี้ทำมายาวนานแล้ว
และจะทำเฉพาะกับผู้เสียชีวิตที่อายุมาก
เป็นคุณตาคุณยายก็ว่าไป
แล้วเชื่อกันว่าทำแบบนี้จะทำให้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
จากไปอย่างสบายไม่ต้องมาเป็นห่วงลูกหลาน
แล้วก็ทำเพื่อให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่โศกเศร้า
เพราะการสูญเสียก็เศร้าพอแล้ว
ถูกต้องคุณชิสาเรื่องการสูญเสียยังไงก็เศร้า
แต่ด้วยความที่ว่าเขาบอกว่าเป็นผู้สูงอายุสักส่วนใหญ่

คือลูกหลานเขาก็จะมีการเตรียมใจแล้วในระดับหนึ่งถูกไหม
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเขาก็จากไปด้วยโรคชะลา
อยากจะให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติ
สัจธรรมชีวิตได้ปลงชีวิตกันไป
ในเมื่อจากไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนมาไม่ได้
เราก็จัดแบบสนุกสนานคื้นเครงกันไป

ห่วงเขาคุณเป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะตอนนี้

เนี่ยเขามาด้วยความตั้งอกตั้งใจ
สุดท้ายถึงวัดทำพิธีเรียบร้อยนะ
ใครอยากไปดูพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านภาคใต้กันต่อนะ
ตามได้ในติ๊กต๊อกของคุณกบธนพลค่ะ

โอ้นานจะได้เห็นแบบนี้สักทีนะ